สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกันหน่อยนะคะ
ในช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
ตอนบนอย่างภาคเหนือภาคอีสานอากาศหนาวอากาศเย็นแล้วก็มีลมแรง
รวมถึงตอนกลางของประเทศก็เช่นเดียวกัน
ขณะที่ภาคใต้นะคะคลื่นลมแรงฝนตกเลยทีเดียว
ตรวจสอบจากโมเดลจำลองอากาศนะคะเราจะเห็นลักษณะของทิศทางลม
สับสนวุ่นวายบริเวณอ่าวไทยนี้ด้วยคุณผู้ชม
เพราะว่ามันจะมีเรื่องของปัจจัยจากมวลอากาศเย็นจากจีนแผลลงมาปกคลุมภาคเหนือ
แล้วก็ภาคอีสานตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้
ทำให้เกิดลมตะวันออกพัดมาปกคลุมอ่าวไทยนะคะ
รวมไปถึงทำให้เกิดลมตะวันออกเฉียงใต้ไปปกคลุมภาคกลาง

แต่สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็จับตามองก็คือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
แถบจังหวัดสุราชธานีลงมานี่แหละค่ะ
จะเห็นพื้นที่สีฟ้านี่คือลักษณะของพื้นที่ที่จะมีฝนตกนะคะคุณผู้ชม
แน่นอนค่ะเมื่อมีฝนก็ต้องมีลมมาด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวเรือก็ควรงดเดินเรือไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เพื่อความปลอดภัยกันก่อน
ทำไมที่ต้องงดเพราะว่าคลื่นสูงอย่างนี้ค่ะ
ดูจากโมเดลจำลองอากาศแล้วนะคะจะเห็นว่าพื้นที่สีน้ำเงินสีม่วงเข้มแบบนี้นี่ก็คือ
คลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรกรมอุตุนิยมวิทยาก็เลยฝากย้ำเตือนนะคะเป็นห่วงบรรยายพ่อแม่พี่น้องชาวเรืองดเดินเรือไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
ขณะที่ฝั่งอันดามันนะคะแม้ว่าคลื่นจะไม่สูงแต่ว่าช่วงนี้ก็มีฝนด้วยเหมือนกัน
บางพื้นที่ก็อาจจะยังคงประสบกับปัญหาภัยแรงบางพื้นที่เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องบริหารจัดการน้ำกันด้วย
สิ่งหนึ่งนะคะที่นอกเหนือจากภาคใต้จะเจอแล้วก็คือเรื่องลมนั่นเองลมมีหลายระดับนะคะวันนี้เรามีข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะว่า
ลักษณะความเร็วลมระดับความสูงมาตรฐาน สิบ เมตรเหนือพื้นดินขึ้นไปเนี่ยนะคะวัดความเร็วลมขนาดของลมเป็นแบบไหนถ้าเป็นลมสงบลมเงียบนี่คือจะเป็นลักษณะเหมือนควันเหมือนฝุ่นลอยขึ้นตรงๆในระยะน้อยกว่าหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมง
หนักขึ้นไปกว่านั้นคือลมเบานะคะเป็นลักษณะว่ามีควันลอยตามลมแต่ว่าสอนลมไม่หันไปตามทิศคือลมยังไม่แรงความเร็วประมาณ หนึ่งถึงห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถัดขึ้นมาค่ะลมอ่อนจะรู้สึกได้ว่าลมพัดที่ใบหน้ามีใบไม้แกว่งไกวสอนลมพัดไปทำทิศลมนะคะก็คือความเร็วหกกิโลเมตรถึงสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
หนักขึ้นไปกว่านั้นคือลมโชยค่ะเราจะรู้สึกได้แล้วนะคะว่าต้นไม้ไหวปลิวสะบัดเร็วขึ้นนะคะ
มากไปกว่านั้นค่ะคือลมปานกลางฝุ่นเริ่มตลบแล้วค่ะกระดาษปลิวกิ่งไม้ขยับเล็กน้อยนะคะหนักขึ้นกว่านั้นลมแรงค่ะต้นไม้แกว่งไกวไปมามีระลอกน้ำ
ลมจัดนะคะกิ่งไม้ขยับมากขึ้นแล้วก็เป็นลักษณะของลมที่เป็นพายุเกลแล้วนี้รู้เอาไว้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการสังเกตลมเพราะว่าเมื่อไหร่ก็มีลมเมื่อนั้นก็คือจะมีฝนตกลงมาด้วยวันนี้ลากันก่อนสวัสดีค่ะ